มาดูเรื่องราวที่ต้อง ทำเอาดาราเนี่ยงานเข้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันนะคะสำหรับดาราสาวใจบุญคุณจักรจันทร์อคัมซิริคือเธอเนี่ยตั้งใจจะไลฟ์ใน Facebook จักรจันทร์นะคะ Facebook ของเธอเลย อืม ค่ะค่ะ
ไลฟ์แจกเงิน ห้าหมื่น บาทให้กับ ห้าสิบ คนผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะแต่พอไลฟ์จบนะกลับมีเพจปลอมเนี่ยค่ะนำคลิปของจักรจันทร์ไปโพสต์ตามเพจต่างๆเพื่อที่จะหลอกลวงสร้างความสับสนให้กับคนอื่นอีกแถมเพจที่เอาไปแอบอ้างเนี่ยยังเป็นพวกเพจพนันออนไลน์อะค่ะหลอกโอนเงินคือไม่ต่างกับมิจฉาชีพเลยนะคะ ร้อนใจถึงดาราสาว จักรจันทร์เลยคุณค่ะ อืม

เฟซบุ๊ก เลยว่าไม่ใช่ตัวจริงของเธอ เธอยังบอกด้วยว่า ช่วงนี้เนี่ยเราควรจะช่วยเหลือกันนะไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้นะอันนี้มันคือเหมือนเห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่ดูไลฟ์ไม่ทันนะคะไม่ พอใจที่ไม่ได้เงินหรือยังไงก็แล้วแต่อะโทรหรือว่า inbox มาต่อว่าเธอค่ะ ค่ะอืมหรืออะไรแบบนี้ ขอร้องล่ะเลิกทำเถอะเพราะว่าตัวเธอเองจักรจันทร์เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้คนค่ะ